คุณผู้ชมครับณตอนนี้น่าจะมีฝนตกลงมาหลายพื้นที่
เมื่อวานนี้ก็ฝนตกหนักทั้งวันโดยเฉพาะที่ภูเก็ตครับ
ส่งผลให้ที่ป่าตองน้ำท่วมหนักมากทีเดียวนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างที่
รอการระบายอยู่เช่นเดียวกันนี่นี่ป่าตองภูเก็ตครับ
ท่วมแบบนี้เลยเหมือนคลองไปแล้ว นะฮะนี่ฮะฝนตกหนักในพื้นที่ครับ ค่ะ
หลายวันติดต่อกันโดยเฉพาะตำบลป่าตองครับ
ที่อำเภอในเกาะภูเก็ตปัญหาน้ำท่วมขัง
ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจนถึงตอนนี้หลายจุดเลยนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่รอการระบายน้ำ
ทำให้น้ำบางส่วนไหลเข้าไปท่วมบ้านเรือน

รวมทั้งถนนหนทางก็ท่วมแบบที่เห็นครับ

ก็มีฝนตกหนักน้ำไปกัดซอสท่อระบายน้ำ
ยุบตัวลงไปแบบนี้เลยเป็นวงกว้าง

สาเหตุที่น้ำไหลลงมาก็คือมาจากเขาต่อเนื่องนะฮะทำให้มาประกอบกับมีฝนตกในพื้นที่
แล้วก็กัดซ้อถนนก็ขาดแบบนี้ครับสำหรับพื้นที่ป่าตองเป็นพื้นที่ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากครับ
ในช่วงของฝนตกหนักแบบนี้มักจะเกิดปัญหาน้ำท่วมขังแล้วก็ระบายไม่ทัน
ล่าสุดตอนนี้น้ำเริ่มระบายออกไปบ้างแล้วครับแต่ว่าในพื้นที่ยังมีน้ำท่วมอยู่บ้าง
นะฮะเจ้าหน้าที่คาดว่าถ้าฝนไม่ตกไม่ตกเพิ่มมากกว่านี้น่าจะกลับสู่มาเป็นสภาวะปกติ
แต่ว่าต้องจับตาดูณตอนนี้ถึงค่ำวันนี้ว่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่อีกหรือไม่อย่างไรนะครับ ค่ะ